ที่เธอเป็นบ้านเนอะเธอทำวางสคริปต์มีแต่สัตว์โลก

อันนี้ต้องให้เพราะว่าเขาเป็นเคนายที่สร้างคุณคุณประโยชน์แก่ประเทศ ใช่จริงจริง
คือสุนัขตำรวจอะเรา จะเรียก เรา จะเรียกว่า เคนาย ซึ่งเดี๋ยวนี้หลังๆเราเห็นบทบาทเขาเยอะมากนะได้ยศ ด้วย มีแต่ข่าวสัตว์ป่า ข่าวสัตว์
อย่างคดีของน้องใบแปดเดือนก็มีสุนัขตำรวจมาช่วย

อ่าใช่แล้วก็ไปช่วยที่ตุรกีด้วย
คือวันนี้เนี่ยค่ะเขามีพิธีติดยศ ให้กับสุนัขตำรวจพี่มด
เขาไม่ได้เป็นสุนัขตำรวจธรรมดานะคะเขาเป็นสุนัขตำรวจตรีนะคะ
อ๋อหมายถึงตำรวจมียศ หมาเป็น หมา ตำรวจ มียศ หมาตำรวจ ใช่ มียศค่ะ
ใช่ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษเป็นคนมอบยศให้กับสุนัขตำรวจเหล่านี้
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วสุนัขตำรวจมันมันเป็นมายังไงเขาฝึกกันยังไงใช่ไหมคะ
มีตั้งแต่สะกดรอยตามคนร้าย ค้นหายาเสพติด เก็บกู้ระเบิด สาธิตช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ก็แล้วแต่ที่หน่วยงานตำรวจจะร้องขอ ส่วนใหญ่สุนัขตำรวจที่มาฝึกและใช้งานเนี่ย
จะมีอายุงานเฉลี่ย แปด ปี เวลาคัดเลือกแยกสายงานเขาจะคัดตามนิสัยค่ะ
ถ้าตัวไหนร่าเริงดีดมากๆเนี่ยให้ไปหายา เออตัวที่ ไปหายาเสพติด
ใช่ร่าเริงมากๆจะให้ไปค้นหายาเสพติด ส่วนตัวไหนที่ไม่กลัวเสียงดัง
ต้องใช้เวลาหนึ่งปีคือฝึกทั่วไปสามเดือนก่อนฝึกแยกตามสายงานอีกหกเดือน
แล้วก็ทดลองงานอีก หก เดือนถึงจะได้บรรจุ
เขาบอกว่าก็เป็นการเล็งเห็นความสำคัญของสุนัขที่ปฏิบัติงาน และเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาสุนัข
เป็นตัวผู้สีน้ำตาลอายุห้าปีสามเดือน

ไม่แต่ถ้าฝึกพี่ก็ต้องให้เขาไป มีโรง

แม่ไม่น่าจะเลี้ยงอะไรเพราะสิ่งที่แม่เลี้ยงมาไม่เคยเชื่องกับแม่เลยแว้งกัด

แมวกัดไอ้ปลากัดเหรอพี่มด โอ้เนี่ยหมดค่า

มันไปกัดกันอะเธอกับแมวข้างบ้าน
อ๋อแมวไปกัด ค่าโรงพยาบาลแมววันละพันกว่าบาทเนาะ

เพิ่มเวลา